อีกหนึ่งเรื่องก็ต้องฝากเตือนกันบ้านไหนบ้านใครหรือใครที่ไปนั่งตรงไหนที่มีพัดลมเพดานนะคะคุณ
แล้วคุณนั่งอยู่ใต้พัดลมเพดานเนี่ยค่ะคุณก็ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ

มันแบบโอ้ต้องใช้คำว่านิดเดียวอะ

มันเป็นจังหวะพอดีเลยคุณมันเป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงด้วยนะ
คุณดูสิเขานั่งทานข้าวกันอยู่เป็นครอบครัวนั่งล้อมวงกันอยู่อย่างนี้

ไม่ตกลงมาบนศีรษะของน้องเนี่ยเสื้อขาว
แล้วก็ไม่ตกลงศีรษะใครสักคนคือมันสวมตรงกลางพอดีเป๊ะเลยอะ คือช่องว่างแบบสวมบับลงมา
เลยค่ะ เอาเป็นว่าบ้านใครที่มีพัดลมเพดานอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันมีอาการสั่นๆมันดูแบบคลอนๆหลวมๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันเก่าแล้วอะ
คุณก็เช็คหน่อยละกันเช็คสภาพกันหน่อยว่ามันยังใช้งานได้จริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้
คือสมัยก่อนเราจะเห็นตามโรงเรียน
แล้วเวลาแบบ ไม่แน่ใจนะว่าเป็นทุกโรงเรียนหรือเปล่า
แต่บางโรงเรียนเนี่ยเปิดมาสั่น
คือไม่รู้จะนั่งเรียนต่อไปหรือยังไงดีเหมือนกัน
ตอนแรกนึกว่าเออผีเข้าพัดลม

พัดลมมันจะหลุดลงมาอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องดูแลเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ ตกใจ
ต้องตรวจสอบให้ดีเลยทีเดียวนะคะ